มันมีเรื่องสืบเนื่องก็คือกรณีพริตตี้ที่ชื่อเดีย
ที่บ้านบางบัวทองที่บ้านโซฟาแดงเนี่ยนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาว่าเป็นธุระจัดหา
นี่ไม่ใช่บรรยากาศเมื่อคืนที่คุมตัวนะคุณผู้ชม แต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบางบัวทองไปจับกลุ่มโมเดลลิ่งเดีย
แจ้งข้อหาว่าเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์
ซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามีการสอบสวน
ปรากฏว่าโมเดลลิ่งเดียเนี่ยเป็นคนติดต่อพริตตี้คนอื่น
ให้มาทำงานที่บ้านปาร์ตี้บ้านบางบัวทองโซฟาแดงเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็คุมตัวมาสอบสวนที่สพบางบัวทอง
แล้วนักข่าวของเรารายงานเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ
บอกว่าในตีแล้วก็ในคิวเจ้าของบ้านคนจัดงานเนี่ย
ก็เดินทางมาที่โรงพักมาเยี่ยมโมเดลลิ่งเดียด้วยเหมือนกัน
แต่ว่ารายละเอียดต่างในการจับกลุ่มเนี่ย
เอาจริงเราก็อยากรู้แต่ทางด้านตำรวจก็คือ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

บอกว่าเดี๋ยวผมจะมาแถลงข่าวรายละเอียดทั้งหมด
รอได้เลยช่วงบ่ายวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไทยรัฐทีวีเนี่ย
มาดูเรื่องของน้ำอุ่นกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีหมายจับของน้ำอุ่นเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ
โดยสารอาญาธนบุรีอนุมัติหมายจับนายน้ำอุ่นหรือว่านายรัชเดชวงทบุตร
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีลาลาเบลในข้อหาซ่องโจร
หลังจากที่ชุดสืบสวนพบพฤติการของน้ำอุ่น
มีลักษณะเป็นการสมรู้ร่วมคิดกับแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
หลังจากนี้ตำรวจก็จะส่งเอกสาร
ไปยังเรือนจำพิเศษธนบุรีเพื่อขออายัดตัวน้ำอุ่น
ซึ่งยังไม่ได้กำหนดเวลาในการสอบปากคำนะคะ
ก่อนหน้าถูกสารออกไหมจับเพิ่มในข้อหาซ่องโจร
คือนายน้ำอุ่นเขาตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรี
ข้อหาตอนนั้นคือหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์และกระทำอนาจารย์
ซึ่งนายน้ำอุ่นก็ถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรี
แต่ทีนี้มันมีข่าวออกมาเรื่องผลเลือดของน้ำอุ่นไง
ผลเลือดที่ตรวจสอบไม่พบแอลกอฮอล์
แล้วก็ไม่พบสารเสพติดคือยาเค
แต่ทีนี้มันก็จะไปขัดแย้งกับข้อความที่เขาแชท
เขาบอกว่าผมเมามากเลยพี่เห็นไหม

ดังนั้นหลังจากนี้ต้องมีการไปตรวจสอบอีก
เพราะว่าตอนที่ตรวจเลือดมันเป็นช่วงเวลาที่เลย
จากที่เกิดเหตุมาแล้ว นะครับ
น้ำอุ่นนี่ก็โดนหลายข้อหาเหมือนกันนะ